เอาล่ะมาถึงข่าวนี้ที่บอกว่าอยากให้คุณผู้ชมดู
แต่ผมกราบขออภัยก่อนเลยนะครับถ้าท่านที่ดื่มกาแฟกินอาหารเช้าหรือว่ารับประทานข้าวเช้าอยู่นะครับ ยังไงคะ
ผมโปรยแค่นี้ก็แล้วกันไปดูภาพกันก่อนครับ
มาแล้วครับผู้หญิงคนแรกสวมชุดสีดำแต่งตัวดี
เธอถลกกางเกงลงครับคุณผู้ชมครับ ฮะ เอ่อไม่ได้เบาครับหนักครับ
อุ้ย นี่มันมันไม่ใช่ ห้องน้ำ เอา หน้าร้านเขา อ่า นี่แหละฮะ
แล้วก็เสร็จกิจเธอก็ดึงกางเกงขึ้น แล้วเดี๋ยวเธอก็เดินจากไป นะฮะ
นี่อีกคนนึงครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์คืนเดียวกันนะฮะ
อันนี้ไม่เห็นตอนเดินมาแต่คนนี้เป็นสุภาพสตรีอีกคนนึง
ตอนนี้เธอถกกางเกงขึ้นถลกกางเกงขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหญิงสาวสองคนเดินเข้ามาในตลาด
ช่วงที่ตลาดปิดแล้ว เธอนั่งอุจจาระครับขออภัยครับ
ที่ผมกราบขอโทษไปตอนต้น คือพ่อค้าคนนี้เนี่ย
ชื่อว่าพี่มงคลศรีวรกุลอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของแผง
ขายร้านแบบไอ้ทุกอย่างยี่สิบอะครับนำมาโพสต์เอาไว้ในเพจข่าวกุมภวาปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลกุมภาวาปีอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ
ล่าสุดทีมข่าวเห็นแบบนี้ต้องไปหาพี่มงคลเลยพี่มงคลเล่าบอกว่า
คือบริเวณนี้ไม่รู้ทำไมนะคนชอบมาอาเจียนมาปัสสาวะ
มุมมืดมืดของร้านเนี่ยมากันบ่อยเชียว ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ทำความสะอาดกันไปแต่คราวนี้ทนไม่ไหวจริงนะครับ
มาถ่ายหนักอะ คลิปนี้เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งเศษของห้าตุลาคมที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนแรกเดินมาจากทางด้านซ้ายแล้วก็เลี้ยวผ่านหน้าร้านไป
นี่แหละฮะแล้วก็หลบเข้าไปด้านขวา ครับ
เธอนั่งยองๆลงปลดทุกข์ปลดทุกข์เสร็จมีความสุขแล้วเธอก็เดินกลับออกไป
คือไอ้กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันทันสมัยครับ
มันส่งสัญญาณไปที่มือถือของพี่มงคล อ่า
ว่ามีความเคลื่อนไหว ก็เลยลุกขึ้นดูครับ ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นไปแล้วทิ้งไว้แต่กองที่เธอถ่ายหนักนะฮะ
ไม่อยากพูดบ่อยสงสารคนกินข้าวเช้า
มันก็ไม่ได้มืดสักขนาดที่คุณจะหลบไปทำอย่างนี้ได้นะ
พี่เขามาราดไปรอบหนึ่งครับแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อน
ไม่นานมีสัญญาณเตือนอีกครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสุภาพสตรีมาอีกท่านหนึ่ง
มาทางเดียวกันเลยมาปลดทุกข์เอาไว้ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ
เขาก็ต้องลุกมาทำความสะอาดอีก
คือเหลืออดเหลือทนแล้วก็เลยขอหน่อยเถอะ

คือลงเนี่ยพี่มงคลบอกว่าไม่ได้ประจานนะ
แต่เตือนเนี่ยใครจะมาทำอย่างนี้

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะเลยครับ

คือเขาบอกว่าจะอ้างว่าท้องเสีย

มันก็ไม่ได้นะครับ

ถึงบอกว่ากราบขออภัยนะฮะ
บางท่านบอกว่าแสดงว่ามุมนี้ดีจริง

มันก็ไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นไหมล่ะฮะ ที่ไหนก็ไม่ควร

เอาแนะนำพี่มงคลไหนก็ไหนแล้วนะฮะ
ลองทำห้องน้ำเก็บตังค์ดูแล้วกัน

พี่รู้นะว่าก๊อฟอยากจะถามว่า